มาถึงช่วงวินาทีสำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตและชีวิตของครอบครัวแม่อ้อจากจังหวัดตากนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อครับ

พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่น
บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มาถึงช่วงเฉลยแล้วขอให้โชคดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ อยาก บอกว่า ท่านฟัง
พระบรมธาตุจำลองภายในวัดพระบรมธาตุ
เป็นพระธาตุประจำปีเกิดใด

พ่อสารเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งมะเมีย

ถูก
ถูกเท่านั้น

จากเจดีชเวดากองประเทศพม่า
และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมีย
แม่อ้อ ทำไมน้ำตาลื้นขึ้นมาเลยเป็นไงครับรู้สึกยังไงดีใจ
อย่างน้อยห้าพันก็ได้ล้านแล้วค่ะได้ได้ร้านส้มตำแล้วค่ะ
ทำได้นะฮะหนึ่งข้อตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาท
มาลุ้นกันต่อเลยครับข้อสองผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับตัวเลือกใดเรียงวันสำคัญก่อนและหลังได้ถูกต้องนะครับ

น้องออมเลือกตอบตัวเลือกที่สามวันจักรีวันแรงงานวันอาสาฬหบูชา
ซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถูกครับ

วันจักรีนะครับก็คือวันที่หกเมษายนวันแรงงานคือวันที่หนึ่งพฤษภาคม
และวันอาสานหบูชานะครับขึ้นสิบห้าข้ามเดือนแปดหรืออยู่ในช่วงกรกฎาคมหรือสิงหาคม
ครอบครัวของแม่อ้อได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท

อะมาเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง ส้มตำครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ
ตำส้มตำหนึ่งกิโลกรัมภายในเวลาสามนาทีที่กำหนด
เอาแล้วเอาแล้วสองคนแม่ลูก
ช่วยกันแล้ว สับไป
แม่อ้อ ทำได้ หรือไม่ได้
ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้
ถ้าได้หนึ่งแสนบาท

ทำไปได้ด้วยนะแม่อ้อ
ตอนที่ผมไปกระซิบข้างหลังเนี่ยนะครับ

สองนาทีสี่สิบห้าวินาที
หนึ่งแสนบาทเป็นไงแม่
เกิดมายังไม่เคยจับเงินแสนเลยค่ะ

ครอบครัวแม่อ้อได้รับทุนไปต่อชีวิตนะฮะ

ลุ้นล้านกัน

มาว่าข้อ

กีฬา

นี้คือ ข่าวกีฬาใน
ไทยรัฐทีวีมีชื่อ

เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เจาะสนามกีฬา
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
หนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
Tôi giỡn, tôi giỡn.
ข่าวกีฬาในไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ

เรื่องรอบขอบสนามตัวเลือกที่สอง
คุณไปต่อลมหายใจและต่อชีวิตไม่น้อยเลยนะครับ
ดีใจกับครอบครัวของแม่อ้อด้วยครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้
สูงถึงหนึ่งแสนบาท

คิดว่าจะนำไปต่อลมหายใจในช่วงไหนก่อนครับ

ไว้ดูแลน้องอุ้ยโดยเฉพาะไว้

ในเวลาที่เราลอยคออยู่กลางทะเลเนี่ย
แม้แต่ฟางเส้นเดียวลอยผ่านมา
ผมเชื่อครับว่าเราก็อยากจะคว้ามันเอาไว้
คงไม่ต่างจากครอบครัวของแม่อ้อจากจังหวัดตากในวันนี้นะครับ
ที่มีโอกาสน้องมีโอกาสหาย

แต่พ่อและแม่คู่นี้ก็ยังหวังครับว่า
อุ้ยจะกลับมาเป็นปกตินะครับ

คุณผู้ชมผมฝากครอบครัวของแม่อ้อจากจังหวัดตากไว้อีกหนึ่งครอบครัวกันแล้วกันนะครับ
ก็ขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดกับเราในวันนี้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

กี้บอกว่าข้อแรก ห้าพัน บาทก็ได้ร้านส้มตำแล้ว

ก็จะได้เป็น เย็นๆหน่อยสักหน่อย

ก็จะได้มีที่ร่มมีอะไรให้ให้เย็นหน่อย
คนซื้อก็จะได้ไม่มาตากแดด

ร้านนี่นะถ้าเกิดว่ามีแค่ห้าพันใช่ไหมก็ทำได้
แต่ว่าลูกค้าก็กินกันแบบร้อนๆหน่อย

แต่ตอนนี้ได้หมื่นนึงแล้วเออพอจะมีหลังคาให้ลูกค้าหน่อย